เวลาคนที่ขับรถมาแล้วสูบบุหรี่มาด้วยพอสูบเสร็จปั๊บก็มักจะดีดใช่ไหม
ดีดก้นบุหรี่ทิ้ง ดีดออกไป เอาล่ะไฟอาจจะไหม้หญ้าข้างทาง อืมค่ะอืม
แต่คราวนี้ไม่ใช่ฮะไหม้ตรงไหนไปดูครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะ เขาดีดก้นบุหรี่แล้วลมมันตีย้อนกลับไปที่หลังกระบะครับคุณผู้ชม
คือมันเป็นลักษณะของกระดาษรังกระดาษหรือกระดาษนั่นแหละ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ต้องลงรถมา
แล้วก็เอากระดาษเหล่านั้นลงเพราะไม่งั้นรถไม่เหลือครับ
ส่วนรถดับเพลิงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะมันเป็นจังหวะพอดี
คือรถดับเพลิงเนี่ยเขาขับมาทางนี้พอดีก็เลยจอดช่วยเหลือนะครับ
นอกจากจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วคุณผู้ชมครับมีความผิดนะครับ
ตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองฮะ
นี่บทเรียนครั้งสำคัญเลยนะคะ
นี่บทเรียนจริงอย่างที่คุณวรพรบอกครับ
คือแล้วถ้าไปเจอคนอื่นหรือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ยิ่งอันตรายเลยนะคะ
ทางก็ย่าแห้งทั้งนั้นเลยด้วยเนี่ย
ก็ไม่อยากให้ควันเข้ารถอยู่แล้วเอามือวางตรงกระจกอยู่แล้วนะครับ
พอถึงสูบเสร็จปั๊บก็ดีดอย่างนี้ระวังเจอแบบนี้นะ